คุณผู้ชมฮะเมื่อคืนนี้ในช่วงหัวค่ำนะครับ
เกิดอุบัติเหตุนะครับรถชนเสาไฟฟ้า
ริมถนนศักเดชที่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ก็มีคนได้รับบาดเจ็บเป็นผู้ชายติดอยู่ภายในรถ
ตอนแรกเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบนะว่าเป็นใครที่บาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในรถนะฮะ
ก็มีรถกู้ชีพรถกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือไปดูวินาทีในการช่วยเหลือหน่อย
เพราะผู้บาดเจ็บคือปลาวานวรสิทธิ์อิสระนะครับ
คุณผู้ชมไปดูช่วงวินาทีในการช่วยเหลือก่อนครับ
นะครับนี่เป็นช่วงที่หลังจากเอาทางด้านของตัวนายปาวานออกมาจากรถได้แล้วนะ
ก็ต้องมีการที่จะกู้รถขึ้นมาแบบนี้นะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือทางเจ้าหน้าที่ได้ใช้เครื่องตัดถ่างนะครับ
ในการที่จะนำตัวของนายวรสิทธิ์อิสระหรือว่าปลาวานอายุ สี่สิบ ปี
นักธุรกิจไฮโซหมื่นล้านเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นผู้บริหารของโรงแรมศรีพันวาภูเก็ตนะครับ
กรุงเทพมนครแล้วก็เสียหลักชนอัดติดอยู่กับเสาไฟฟ้าบริมถนน
หน้าโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำบ่อที่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ
โดยตัวของปลาวานวรสิทธิ์นี่อย่างที่เห็นเลยนะฮะก็ถูกอัดติดคาพวงมาลัยนะฮะ
เจ้าหน้าที่มูลที่กุศลธรรมภูเก็ตก็ใช้เครื่องตัดทางเพื่อที่จะนำตัวออกจากรถ
ใช้เวลาตรงนี้อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับจึงสามารถนำตัวปลาวานออกมาจากรถได้
พบว่ามีอาการบาดเจ็บสาหัสต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายวรสิทธิ์หรือว่าปลาวานขับรถออกมาจากโรงแรมศรีพันวา
เพื่อมุ่งหน้าจะเข้าตัวเมืองภูเก็ตนะครับ
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งหักศอก
รถเกิดเสียหลักหมุนไปฟาดกับเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างแรง
ทำให้คนขับคือปลาวานถูกแรงกระแทกจนอัดติดอยู่กับเบาะนะครับ
นายแพทย์เฉลิมพงศ์สุคลทะผลนะครับ
ภูมิในการโรงพยาบาลวัชระภูเก็ตนะฮะ
ทีนี้แนวทางในการช่วยเหลือก็คือต้องดูว่าศีรษะกระแทก
แล้วก็พบว่ากระแทกอย่างแรงนะต้องตรวจทั้งภาวะเลือดคั่ง
แล้วก็สมองที่อาจจะได้รับกระทบกระเทือนนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้สอบถามกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
โดยดาบตำรวจยุทธพงศ์ช่างเหล็กข้าราชการบำนานก็เล่าให้ฟังว่า
โค้งตรงจุดที่เกิดเหตุคือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว
แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นข่าวนะครับแต่ในครั้งนี้ผู้ประสบเหตุ
ก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่
ที่ผ่านมานะฮะเมื่อเกิดเหตุแล้วมันก็จบกันไปผ่านเลยกันไป
อยากจะร้องเรียนไปถึงเจ้าหน้าที่แหละครับ
อยากร้องเรียนถึงเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบเรื่องของสภาพถนน
เพราะสภาพถนนตรงนี้มันเป็นแบบโอ้โหพื้นมันไม่เรียบคลุขระ
เป็นรุ่มเป็นดอนนะฮะแล้วก็เป็นลูกคลื่นตลอดเส้นทางเลย
มันมีผลต่อการขับรถแน่นอนโดยเฉพาะการขับรถเข้าทางโค้งนะครับ
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเข้ามาปรับสภาพถนนให้
ให้มันเป็นปกติซะหน่อยเพื่อความปลอดภัยในชีวิต
และทรัพย์สินของประชาชนและผู้ใช้เส้นทางในพื้นที่นะครับ
แล้วก็อย่างที่เราเห็นว่ารถสปอร์ตของปลาวานที่ชนเมื่อคืนนี้
เสาไฟต้นนี้นะฮะก็ถูกเก็บที่สพวิชิตนะครับ
ส่วนคดีเนี่ยก็ต้องตรวจวัดแอลกอฮอล์นะฮะตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดก่อนนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อช่วงสิบโมงครึ่งที่ผ่านมานะครับ
ทางด้านของนายแพทย์เฉลิมพงศ์สุคลทผลผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับ
ได้เปิดเผยสั้นกับสื่อมวลชนเกี่ยวกับอาการของปลาวาน
บอกว่าขณะนี้อาการของผู้ป่วยผู้ป่วยรู้สึกตัวดีแล้วนะ
โดยแพทย์ได้ทำการเอ็กซาเรย์สมองแล้ว
พบว่าไม่มีเลือดคั่งแต่อย่างใดนะครับ
แต่ต้องรอผลการตรวจเช็คอย่างละเอียดอีกครั้ง
นี่เรื่องของอาการของผู้ป่วยคือปลาวานส่วนเรื่องของคดีนะครับพันตำรวจเอกประเทืองผลมานะผู้กำกับการสภ.วิชิตนะฮะได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็พนักงาน
สวนที่รับผิดชอบในคดีนี้นะครับเพื่อลงพื้นที่ไปตรวจสอบสภาพที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
เก็บหลักฐานต่างก่อนที่จะนำมาสรุปสำนวน

การถูกชนจากรถของปลาวานตลอดจนพื้นถนน
เพื่อนำไปประกอบกับสภาพรถที่เฉียวชน
เบื้องต้นนั้นทางด้านของภูมิกับการสพวิชิตเปิดเผย
ว่าหลังเกิดเหตุแล้วตัวของภูมิกับเอง
ก็รีบรุดมายังจุดเกิดเหตุ
ทราบว่าผู้ประสบเหตุก็คือนายวรสิทธิ์หรือว่าปลาวาน
ซึ่งในขณะนั้นเองตัวนายวรสิทธิ์ไม่รู้สึกตัว
โดยได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนจากหน่วยกู้ภัย

ซึ่งขณะนี้เองตำรวจก็ให้ความสำคัญ
ที่ความปลอดภัยของทั้งผู้บาดเจ็บ
และเรื่องของการเฝ้าระวังป้องกัน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้
ปรับปรุงดูแลพื้นที่ถนนตามที่ชาวบ้านเขาร้องเรียน
ก็ต้อง ดูเรื่องความปลอดภัยดูอาการของปลาวานก่อน
เพื่อประกอบสำนวนคดีด้วยนะฮะ ค่ะ
สรุปแล้วล่าสุดตอนนี้อาการก็ดีขึ้นอาการปลอดภัยแล้วนะฮะ

ลักษณะเนี่ยมันทางมันคดเคี้ยวนะทางมันน่ากลัวขับยากนะ